สาวแจกโจ๊กที่นครปฐม คุณสืบสกุลเรียกว่าอะไรนะโอ้โ ฮ
เหตุการณ์นี้ดราม่าเละเป็นโจ๊
เพราะว่ามีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ
ต่อการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของจังหวัดนครปฐม
ใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ผู้หญิงคนนี้
แจกเลยผู้หญิงเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะคะ
แล้วก็เอาโจ๊กทั้งหมดไปแจกให้กับชุมชนแออัดที่อื่นแทน
คือเอาไปแจกเองคือคลิปนี้เป็นคลิปที่ผู้หญิงคนเสื้อเหลือง
เขามีความตั้งใจเอาโจ๊ก สองร้อยห้าสิบ ถุงไปแจกที่หน้าองค์พระปฐมเจดี
คือจริงเธอไปทุกเย็นนะไปมาละสองสามวัน
ทำมาหลายวันแล้วค่ะจะเจ็ดวันแล้ว
แล้วคือที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาตลอดเลย
แต่มาไอ้รอบวันนี้มันกลายเป็นว่าคนแจกก็เกอร์
คนที่มารอจะรับโจ๊กก็เกอร์มองตาปริบอยู่แบบนั้นนะคะ
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์
แล้วหลังจากที่พอเธอแจกไม่ได้นะ
คนมารอไม่ได้กิน

เขานอนอยู่บ้านแล้วเขาได้กิน
ไม่ได้บอกว่าคนที่นอนอยู่บ้านได้กิน

คนที่เขามานั่งรออากาศร้อน
เขาคงจะรู้สึกว่าวันนี้
เขาจะได้อิ่มท้องหนึ่งมื้อ
เขาถึงได้มานั่งรอที่นครปฐม

แล้วก็ ขอโทษ ที่ไม่สามารถ
ทำตามคำสัญญาได้
แล้วก็ขอโทษคนที่มานั่งรอ
ที่ไม่สามารถแจกได้จริงๆ
หลังเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้เธอแจกโจ๊ก

บอกว่าเสียใจเห็น คนมายืน่ รอตากแดด ใช

เพราะว่าจริงแล้วอย่างที่เธอได้แจกโจ๊กมาหลายวันแล้ว
แล้วก็เมื่อวันที่เจอแล้วก็เป็นเหตุการณ์เนี่ย
เป็นอีกหนึ่งวันที่ประชาชนเขามายืนรออยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วเธอก็ขับรถมาตามเวลาสี่โมงเย็น

เห็นเจ้าหน้าที่อยู่แถวนั้นเยอะนะตั้งหลายสิบคน
เธอก็คิดว่าเจ้าหน้าที่จะมาช่วยในการจัดระเบียบ
คนที่จะมารับสิ่งของรับโจ๊กตรงนี้
แต่ปรากฏว่าแค่เธอจอดรถเจ้าหน้าที่มารุมล้อมตัวเธอ
ใช่ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาสั่งห้าม

คือยึดโจ๊กไปหมดเลยสองร้อยห้าสิบถุง
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้มีการรวมตัวกันของประชาชน
โดยไม่จัดระเบียบเนี่ยมันจะเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคนะ

เออทีนี้ทางผู้ว่าเขาเห็นภาพนี้
ก็เลยสั่งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาจัดการ
แต่ทีนี้พอเจ้าหน้าที่อธิบายให้เธอฟัง
คือตอนที่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเจ้าหน้าที่เข้ามา

เออแล้วก็ใช้ถ้อยคำไม่ค่อยดี

คือเธอก็พยายามที่จะเจรจากับเจ้าหน้าที่แล้วนะ
ว่าถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่อยู่กันเยอะแบบนี้

ให้ประชาชนที่เขารอจะรับโจ๊กยืนห่างกัน

คนที่รอรับแจกก็มารออยู่แล้ว

เพราะว่าเทศบาลจะเอาโจ๊กตรงนี้คือยึดจากเธอมาเลย
แล้วไปแจกตามชุมชนแออัดคือไปแจกที่อื่น
ชาวบ้านที่เขาจะรอโจ๊กอยู่ตรงนี้เขาก็ไม่ได้
ทีนี้เธอก็พยายามที่จะขอต่อรองแล้วนะว่า
เดี๋ยวขอแจกให้กับคนที่เขามารอก่อนได้ไหมคะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ปฏิเสธลูกเดียวเลยค่ะว่าไม่ได้

ชื่อว่านางสาวกัญญนัทสิริธานเบนจกุล
เป็นเจ้าของมูลนิธิปั้นเด็กดีแล้วก็เป็นเจ้าของโจ๊กนี่แหละค่ะ
เธอก็บอกว่าทำไมอะ
คิดเลยว่าแจกมาตั้งหลายวันเนี่ยเวลาโจ๊กหมดเนี่ยนะ

เขาก็โอเควันนี้โจ๊กหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอรับใหม่
ก็พูดรู้เรื่องเป็นระเบียบดี
แต่ทำไมวันนี้เจ้าหน้าที่ถึงทำแบบนี้
เหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะ
ค่ะทีนี้พอมันเป็นแบบนี้แล้ว

สิ่งที่เธอโดนกระทำเนี่ยเหมือนกับเธอทำผิดแบบร้ายแรงทั้ง
ทั้งที่มีการวางมาตรการเรื่องของการเว้นระยะห่างแล้ว

แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงยังไม่ให้เธอแจกอยู่ดี
พอภาพมันมันออกไปแบบนี้

เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลนครนครปฐม
เอาโจ๊กที่ยึดจากเธอไปแจกตามบ้าน
โพสต์วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษา
เหตุการณ์การยึดโจ๊กยึดวันที่ ยี่สิบ เมษา

งั้นเดี๋ยวเอาไปแจกเองไปเคาะประตูบ้าน
ตามชุมชนก็ได้ก็เลยเอาไปแจก
และทีนี้ทางประชาสัมพันธ์ของพื้นที่เนี่ยนะ
ของเทศบาลวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษาก็เลยโพสต์เรื่องนี้ออกมา
จริงเขาก็โพสต์ด้วยความประสงค์ดีแหละว่า
ที่ยึดมาทั้งหมดสองร้อยห้าสิบถุงไม่ได้เอาไปไหนเลย

ใช่แล้วก็มีการบอกด้วยนะว่าชวนเจ้าของโจ๊กเนี่ย
ชื่อเล่นชื่อคุณเฟิร์นนะคะว่าชวนคุณเฟิร์นไปแจกด้วย
แต่คุณเฟิร์นบอกว่าเหนื่อยเจ้าหน้าที่ก็เลยไปแจกกันเอง
ทุ่มก็มีภาพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่านี่แหละฮะที่เจ้าหน้าที่เอาไปแจกเอง
ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมบอกว่าโอ้โหไปยึดของเขามา
แล้วก็คุณไปเอาหน้าไปแจกเอง
แล้วก็ในส่วนของทนายความทนายเกิดผลแก้วเกิด
เขาก็มีการโพสต์ข้อความออกมาเหมือนกันนะบอกว่า
การที่ทางเทศบาลนครปฐมไปยึดโจ๊กเข้ามามาแจกเองเนี่ย
มันอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายนะ
เพราะเท่ากับคุณนำของกลางไปแจกจ่ายด้วยตนเอง
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสาม ให้อำนาจศาลเท่านั้น
ที่จะใช้ดุลยพินิษฐ์ในการบริบของกลาง
หรือสารจะทำลายหรือตกเป็นของแผ่นดินก็ได้
แต่นี่คุณเอาไปแจกเนี่ยมันอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายก็ได้
นี่ฟังทนายบอกแบบนี้แล้วอยากรู้ไหมคะว่าผู้ว่าว่ายังไง
ผู้ว่าเนี่ยก็คือนายชาญยนะเอี่ยมแสง
ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนี่ออกประกาศจังหวัดเลยนะคะ
นี่คุณผู้ชมบอกว่าห้ามเจ้าหน้าที่ยึดของบริจาคไปแจกเอง
อันนี้เขาบอกมาเลยนะคะเห็นไหมสองบรรทัศน์สุดท้าย
เจ้าหน้าที่รัฐนำของของผู้บริจาคมาดำเนินการแจกจ่ายด้วยตนเอง
แล้วก็มีการเพิ่มเติมรายละเอียดของการแจกของเอาไว้หลายข้อเลยนะคะ
คืออย่างคนที่จะบริจาคจะแจกของเนี่ยต้องแจ้งก่อนนะ
แจ้งไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครปฐมหรือว่าศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ

ใช่หรือว่าทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ทราบก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยวันหนึ่ง
เจ้าหน้าที่เขาจะได้จัดกำลังเพื่ออำนวยความสะดวก
แล้วก็จัดระเบียบตามมาตรการควบคุมโรค
ทั้งเรื่องของการเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากากอนามัย การวัดไข้ การให้เจลล้างมือ
และที่สำคัญคือห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ
นำสิ่งของของผู้บริจาคมาดำเนินการแจกจ่ายด้วยตัวเอง
ถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนมีความผิดตามมาตรา สิบแปด
อันนี้ให้มีผลตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไป
แล้วตอนแรกพอมันเกิดปัญหาแบบนี้
คุณเฟิร์นเขายังบอกเลยว่าไม่เอาละหลังจากนี้ฉันจะไม่แจกแล้ว

แต่ตอนหลังมันก็เป็นภาพที่เข้าใจอันดี
เพราะว่าคุณเฟิร์นเองได้เจอกับผู้ว่า

คุณเฟิร์นก็ยอมรับว่าโอเคเข้าใจว่า
อาจจะทำไม่ถูกต้องตามระบบระเบียบ

สุดท้ายคือเรื่องนี้จบลงด้วยดีแล้วกัน
เพราะว่าคุณเฟิร์นเองก็ไปพบนายกเทศมนตรีนครนครปฐม

แล้วก็ไปยื่นเอกสารในการที่จะ
แจกสิ่งของให้กับประชาชนอีก
เมื่อวานในช่วงตอนเย็นยี่สิบสองเมษายน